กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เรามาลุ้นกันว่าครอบครัวของคุณป้าสมคิดจากกรุงเทพมหานครนะครับ
จะสามารถคว้าเงินรางวัลไปต่อลมหายใจให้กับคนที่เขารักได้มากน้อยเท่าไหร่นะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ตอบถูกสี่ข้อรับหนึ่งล้านบาท

ผมเชื่อเลยนะครับว่าคุณผู้ชมที่ดูตั้งแต่ต้นรายการเนี่ย
ก็กำลังลุ้นและเอาใจช่วยครอบครัวของคุณลุงคุณป้าอยู่นะครับ
จ๋าลุงจ๋าต่อไปนี้เราต้องมีรอยยิ้มแล้วนะ
เราต้องมีรอยยิ้มเพราะการที่เรายิ้มเนี่ยเชื่อไหมว่าทุกครอบครัวนะครับ
ถ้าหน้าเราเศร้าหมองเนี่ยคนในครอบครัวก็จะเศร้าหมองไปด้วย
เพราะฉะนั้นเรามายิ้มกับคำเฉลยข้อแรกกันเลยดีกว่าครับ

ผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

เพลงสาวนาสั่งแฟน
แฟนของสาวนามีญาติที่ถูกพูดถึงในเพลงกี่คน
เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา สาม
คุณป้าสมคิตเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
คนซึ่งเป็นคำตอบที่

ถูกนะครับได้ ห้าพัน บาทเข้าไปแล้ว

ถูก

คนนะครับที่ถูก

เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่
ลุงมาป้ามี
พ่อของพี่บนหา

ผมอะกลัวกลัวกลัวว่าจะตกพ่อไปอีกคนนึง

สาวนาสั่งแฟนที่ว่านี้
ทำเงินให้กับครอบครัวของคุณป้าไปแล้วนะครับ
เฉลยข้อที่สองกันเลยไหมครับ

พัชรี พร้อมไหมครับ
ถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

คนดังต่อไปนี้คนใดไม่ได้นับถือศาสนาอิสลาม

ลุงดินเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
คุณหยาทิพย์ราชปาน

ซึ่งเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับก็คือคุณหยาดทิพย์ราชปานนะครับ
น้องหยาดทิพย์ก็คือศาสนาพุทธนะครับ
เห็นลุงเนี่ยนะยิ้มตั้งแต่คำถามแล้ว
แล้วพอมีตัวเลือกขึ้นมา
พอบอกอารีวงอารยะ ลุงก็ยิ้ม

แล้วยิ้มหมดเลยสี่ข้อเหมือนเขามั่นใจ
ผมอยากเห็นรอยยิ้มแบบนี้อยู่บ่อยนะลุงนะ
ป้าก็ชื่นใจไปด้วยเราเห็นรอยยิ้มลุงเรายังชื่นใจเลย
อะตอนนี้นะครับได้เงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
มาลุ้นเงินแสนกันบ้าง
ข้อนี้ถ้าถูกขึ้นมาก็คือเงินแสนแล้วครับ
มาฟังเฉลยจากเรื่องภาษาไทยครับ

ข้อใดคืออักษรสูง สี่ค่ะ
น้องนูเลือกตอบตัวเลือกที่สี่ไก่

ถูก

ถูก
ผิดครับ
กไก่นี่คืออักษรกลาง
คำตอบที่ถูกต้องนั้นก็คือ
ตัวเลือกที่หนึ่งคือผ้า

ก็คือเศรษฐีฝากถุงผ้า

เพิ่มขอขวดไปอีกตัวหนึ่ง

เพราะฉะนั้นผ้าอยู่ในอักษรสูงนี่เห็นไหมครับ

อีกข้อนึงเนี่ยเราไม่ได้ลุ้นเงินล้านแล้วไม่เป็นไร

มาลุ้นกันต่อว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องหรือไม่
กับเรื่องสุดท้ายที่น้องอานัทเป็นคนตอบนะครับ
นั่นก็คือเรื่องวอเรย์บอล
คำถามสำหรับเรื่องนี้มีอยู่ว่า
ปลื้มจิต ถิ่นขาว สวมเสื้อหมายเลขใดในการแข่งขัน

ซึ่งน้องอนัทเลือกตอบหมายเลขสี่

โฆษณ์โฆษณ์โฆษณ์

คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวเลือกที่สองนะครับ

มาสรุปเงินรางวัลของครอบครัวป้าสมคิดจากกรทมกันสักนิดนึงนะครับ
วันนี้ครอบครัวของคุณป้าสมคิตจากกรทม.
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิต หนึ่งหมื่น บาท
วันนี้ทีมงานเอาใจช่วยมากเลยนะ
ทั้งคุณลุงคุณป้าและทั้งครอบครัวนะครับ

เตรียมกันไว้แล้วว่าอยากให้ได้เงินล้านกลับไปบ้าน
เพราะเห็นในความลำบากด้วยนะครับ

คุณลุงคุณป้าครับผมขอนะ

แฟนรายการของเกมต่อชีวิตก็คงอยากขอ

ลุงกับป้าต้องเข้มแข็ง นะครับ

แล้วก็ขอให้เจอกับผู้ที่

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้

เพียงส่งเรื่องราวชีวิตของคุณนะครับ

ลุ้นเงินล้านไปต่อชีวิต

ป้าก็ขอบคุณรายการนี้ค่ะ